วันนี้เป็นวันช้างไทยนะคะอีกหนึ่งอย่างและการเชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยเข้ามาหน้าจอนะคะ
สัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเราคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรในจำนวนช้างไทยที่อยู่ในประเทศตอนนี้
คุณผู้ชมเองจะช่วยอนุรักษ์ช้างได้อย่างไรนะคะเราอยากฟังจากคุณผู้ชมพูดคุยกันเข้ามา
มีการจัดงานขึ้นมาเพื่อตระหนักถึงความสำคัญของช้างไทย
นอกจากพิธีเรียกขวัญช้างแล้ว จัดบุฟเฟ่ ผลไม้เชียงเลี้ยงช้างนะคะ อ่าแน่นอน
ให้อร่อยเป็นกองใหญ่กันไปเลย

ที่เมืองช้างกันก่อนนะคะที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
ศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านตากลางอำเภอท่าตูม
นี่ช้างมีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะมาร่วมงาน
แล้วก็จัดพิธียิ่งใหญ่ทุกปีเลยนะคะ
กิจกรรมได้จัดขึ้นเนื่องในวันช้าง สิบสาม มีนาคมค่ะ
ที่นี่เขาจัดที่ลานแสดงช้างมีการจัดแสดงของช้างในฉากแสดงที่สำคัญ
ฉากด้วยกันนะคะมีช้างห้าสิบเชือก
นักแสดงเข้าร่วมฉากหลายร้อยคนโดยเฉพาะฉากยุทธหัตถี
ซึ่งเป็นช้างขออภัยนะคะซึ่งเป็นฉากที่สร้างความตื่นเต้น
และความประทับใจให้กับผู้ร่วมงานรวมทั้งนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากค่ะ
ส่วนที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชนบุรีนะคะ
ก็จัดกิจกรรมวันช้างไทยนำเอาช้างแสนรู้เพศเมีย
ชื่อว่าพังแสนดาวนี่แหละอายุเก้าปี
ซึ่งก็เป็นลูกของแม่พังจิ๋มช้างดังของไทย
ปีนี้เขาออกมาร่วมจัดเค้กผลไม้สุดโปรด

และนี่ก็มาชมการแสดงช้างว่ายน้ำเนี่ยนะคะ

เด็กเนี่ยมาชมผ่านกระจกขนาดใหญ่แบบนี้นี่ชื่นชอบมาก

แล้วเราได้เห็นมุมที่อยู่ในน้ำของเขา

ปกติเราเคยเห็นเขาเล่นอยู่ในแม่น้ำ
แต่เราไม่เห็นว่าตอนอยู่ ค่ะ ข้างล่างเป็นยังไงบ้าง

สวนนงนุษย์พัทยาชนบุรี

ร่วมพิธีตักบาทพระสงฆ์เก้ารูป
เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันช้างไทยนะคะ
นอกจากนี้มีพิธีฮ้องขวัญช้าง
จัดโต๊ะจีนบุฟเฟ่ผลไม้ให้ช้างกินด้วย
ผู้บริหารสวนนงนุษย์บอกว่า

เพื่อสร้างจิตสำนึกการอนุรักษ์ช้างไทย
ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ
ให้มีความรักมีความผูกพันห่วงแหนช้างไทยนะคะ

ที่เคยเป็นสัญลักษณ์บนธงชาติไทยอีกด้วยค่ะ
ส่วนที่วัดบ้านปูเตอร์อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก

เรียกขวัญช้างผูกข้อเท้าช้าง

ปีที่ผ่านมามีช้างมาร่วมงานกว่าสี่สิบเชือก
แต่เนื่องจากช่วงนี้ช้างออกไปทำงาน
ปางช้างต่างทั้งในเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
เหลือช้างมาร่วมงานแค่สิบเจ็ดเชือกก็น้อยลงนะคะ
เขาบอกว่าที่ต้องพาช้างออกนอกพื้นที่
ก็เพราะว่าในพื้นที่ไม่มีงานให้ช้างทำ
อีกหนึ่งจุดใหญ่ในพื้นที่ภาคเหนือก็คือ
ปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ที่นี่จัดกิจกรรมนะคะเลี้ยงอาหารช้างแบบสโตกช้าง
นำช้างเจ็ดสิบเชือกค่ะมากินผลไม้

เขาคัดสรรมาแล้วนะคะกล้วยน้ำหวาแตงโมอ้อยและสับปะรด
พอกินเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าพิธีบายสีสู่ขวัญ
ชาวภาคเหนือเรียกว่าฮ้องขวัญช้างเพื่อความเป็นสิริมงคล
ทั้งกับช้างเองและควานช้างนะคะ
สำหรับกิจกรรมวันช้างไทยนอกจากจะช่วยกันอนุรักษ์ช้างไทยแล้ว
ยังเป็นการส่งเสริมให้ทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ย
ระลึกถึงความสำคัญของช้างไทยเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง
แต่ว่าปัจจุบันจำนวนช้างลดลงไปเยอะแล้วนะคะ
ก็ต้องช่วยกันดูแลและขยายพันธุ์ช้างไทยให้อยู่คู่คนไทยตลอดไปนะคะ
ไม่อยากให้นึกถึงเฉพาะวันช้างไทยนะอยากให้ถึงเขาทุกวัน
สำคัญทุกวันช้างสำคัญเราช่วยกันอนุรักษ์
แล้วก็เป็นหูเป็นตาถ้าหากว่าเห็นใครที่มีการทำทารุณช้าง
หรือว่าใช้ช้างไปในทิศทางที่มันดูไม่เหมาะสมค่ะ
อย่างในเมืองเขาพาช้างมาเดินเป็นช้างเด็กช้างตัวเล็ก
ให้เราเอาแตงให้เขากินให้เราเอากล้วยให้เขากินเนี่ย
โดยแลกกับเงินยี่สิบบาทเนี่ยอันนี้เขาก็บอกเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ
อย่าลืมนะคะถ้าใครเจอนะคะแจ้งได้เลยนะคะ เนี่ยพิธีฮ้องขวัญช้างถ้าทางภาคเหนือคือแปล
ฮ้องก็คือเรียกเรียกขวัญนะคะก็อย่างที่บอกให้ให้ความสำคัญกับช้างไทยทุกวันเลยนะ
ว่าตอนนี้ชาติต่างเขาก็ให้ความสำคัญกับ